เวลาเราเห็นใครก็ตามเดือดร้อน

เป็นน้องกลุ่มหนึ่งเลยนะที่เขาพยายามไปช่วยสุนัข

ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ้าว ไหนบอกหมาช็อก
นี่ไงตอนแรกก็เห็นมันดิ้นแด่วอยู่แบบนี้ไง โอ้โอ้โอ้

น้องอุตส่าห์ลงจากรถมาจะไปช่วยอยู่แล้วอะ
น้องก็เลยสตันยืนนิ่งอึ้งมาเลยค่ะ
โอ้ก็คงไม่คิดนะนะว่าน้องหมาเนี่ยมันก็อาจจะแค่คันหรือเปล่า
ลงไปกลิ้งไปเกลือกกับดิน

แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นน้ำใจของน้องผู้หญิงคนนี้นะ
ว่าเออเห็นอะไรที่มันดูแบบไม่ปกติ
บางทีเอาจริงนะบางทีเราเห็นคนหรือหมาหรือแมว
ที่มันดิ้นแบบนี้เราไม่รู้มันเป็นอะไรไง

มันเป็นช็อกไปหรือมันขั้นหลังเฉยแบบตัวนี้
เดินลุกขึ้นมาได้ทำหน้ามองเฉยด้วย